กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ

ประยุทธ์จันโอชา

พยายามที่จะเคลมผลงานค่ะว่า
อันนี้ผมก็ทำอันนั้นผมก็ทำ
หนำซ้ำนะคะยังกระแนะกระแหน่ค่ะว่า
รัฐบาลอื่นเขาได้ทำไหม

ความสำเร็จที่ท่านทำได้

แต่ท่านกลับไม่ได้ดูผลลัพธ์ค่ะ

ก็คุยฟุ้งว่าคนอื่นไม่ทำ

งานที่สั่งไปก็ไม่สำเร็จ

จะให้ย้ายไปอยู่ไปขายที่ดาวอังคารเหรอ
และแม้ว่าท่านนะคะ
แต่ท่านก็แอบลอกเลียนแบบค่ะ

ผลที่ออกมามันก็ไม่เหมือนกัน

ก็เอาคนในระบอบทักษิณนี่แหละค่ะ

มันพิสูจน์แล้วว่าปัญหาต่าง
ที่ท่านบอกว่าจะแก้ไขได้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุจริตคอรัปชั่น

งานวิจัยทุกสำนักเห็นตรงกันค่ะว่า
มันเกิดการรวยกระจุก

เหลื่อมล้ำก็ติดอันดับหนึ่งของโลก
และนี่เป็นผลงานด้านลบของท่านที่เห็นได้อย่างชัดเจน

เพราะว่าท่านติดกับดักค่ะ
ท่านติดกับดักการผูกขาดสัมปทานกับบรรดาเจ้าสัวทั้งหลาย
ท่านต้องตอบแทนผู้อุปถัมภ์ทางการเมืองของท่าน
และท่านต้องตอบแทนผู้สนับสนุนทางการเงินในการยึดอำนาจของท่าน
สำหรับการช่วยเหลือคนยากคนจนนะคะโดยเฉพาะชาวไร่ชาวนา
แทนที่ท่านจะแยกระหว่างนโยบายที่ดีกับการทุจริตออกจากกัน
ท่านกลับเอาเรื่องทุจริตมากรบเรื่องนโยบายที่ควรทำ
และท่านยังทำเฉยค่ะ
ทำนโยบายทำโครงการที่เอื้อให้กับเจ้าสัวได้ก่อน
อาทิเช่นเกษตรแปลงใหญ่ค่ะ
แท้จริงแล้วนะคะ ปัญหารากเหง้าของของการเกษตรมันเป็นเรื่องของภาคการผลิตค่ะ
การสร้างมูลค่าเพิ่มและเรื่องของการตลาด
พอท่านไม่มีความสามารถที่จะนำเอาผลผลิตออกไปขาย
ท่านก็สั่งให้ลดพื้นที่ของการเพาะปลูก
ท่านทราบไหมคะว่าวันนี้ค่ะแท้ที่จริงแล้วประชากรโลกนะคะบริโภคข้าว สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านตัน
และเราส่งออกข้าวเพียงแค่สิบล้านตัน
ซึ่งคิดเป็นแค่ สองจุดสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะของผลของผลผลิตของในประเทศไทย
และตัวเลขเหล่านี้ค่ะคือตัวเลขที่มันท้าทายกับคนที่ทำงานเป็น
และบริหารงานเป็น ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีไม่ใช่บุคคลนั้นค่ะ
ท่านประธานคะ ท่านทราบไหมคะว่าเกษตรแปลงใหญ่ค่ะจะมีการใช้เครื่องจักรกล
และกลุ่มที่ได้รับผลประโยชน์กลุ่มแรกคือกลุ่มนายทุนเพียงแค่ สี่ถึงห้า ตระกูล
เพราะนายทุนบางรายมีที่ดินเป็นล้านไร่ บางรายมีถึง แปดถึงเก้าแสนไร่
และพอมีนโยบายเกษตรแปลงใหญ่ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานหรือสิทธิพิเศษก็เข้าถึงเจ้าสัวกร
และในเรื่องของการกำหนดนโยบายก็มักเข้าทางเจ้าสัวค่ะ
เจ้าสัวคิดและท่านทำใช่หรือไม่ค่ะ

วิธีการแก้ปัญหาของประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นเวียดนาม
เขาคำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนเป็นหลัก

เขาขอเวลาปรับตัวกับการแก้ไขกฎระเบียบต่างๆ

ประเทศไม่เป็นประชาธิปไตย
หนำซ้ำค่ะการเก็บภาษีพวกปลาก็แพงมาก
วันนี้ปลาที่หาได้ในน่านน้ำต่าง
เพื่อนำไปขายที่จีนและญี่ปุ่น

ที่รับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาของประมง

เรื่องของการแก้ไขกฎระเบียบต่าง

ท่านรับปักไว้แต่ผ่านมาหลายปี
ก็เงียบค่ะเงียบมาก
คนจึงเรียกว่าระบอบประยุทธ์
ที่ยิ่งอยู่คนจนยิ่งตายค่ะ
ดิฉันขอกลับเรียนเหตุผลต่อสภาว่า
นับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันโอชา

ท่านสร้างภาระให้กับประเทศอย่างไรบ้าง

เพื่อให้เขาได้พ้นจากอำนาจเสียที
เพราะตอนนี้ภาระของประเทศมันมากมายจริงค่ะ

ดิฉันมีเหตุผลทั้งหมด แปด ข้อ
ที่ทำไมพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ของประเทศไทยอีกต่อไป

ดิฉันต้องขอกล่าวย้อนไปนิดนึงค่ะ
นิดนึงนะคะคงจะใช้เวลาของสภาไม่นานนัก
ณช่วงเวลาแรกที่ท่านนายกรัฐมนตรี

ท่านได้เข้าสภามาโดยไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข

ไปรวมกันค่ะแล้วจับเขาไปขังไว้
เพื่อให้ท่านได้เข้ามายึดอำนาจ
เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาต่อต้านท่าน
ข้อที่สองท่านทำลายระบบคุณธรรมโดยโดยเฉพาะระบบข้าราชการ
โดยมีการตั้งข้อหาแล้วก็ยกย้ายคนออกจากตำแหน่งค่ะ
ข้าราชการท้องถิ่นและส่วนกลาง
ที่ท่านมองว่าเป็นฝั่งตรงกันข้ามกับท่าน
หากใครสยบสมยอมท่านก็ส่งกลับคืนเข้าไปในตำแหน่งที่เขาจากมา
แต่ถ้าหากใครทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับพรรคพวกเดิมที่เป็นศัตรูกับท่าน
ท่านก็ปูนบำเน็ตตำแหน่งหน้าที่การงานในฐานะผู้ที่ทรยศหักหลัง
โดยการให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือความก้าวหน้าในราชการ
ข้อที่สามค่ะ ท่านรับชอบแต่ไม่รับผิด
ในหลายในหลายครั้งคำสั่งเกิดความผิดพลาดเกิดความเสียหาย
ท่านก็เบี่ยงเบนไปให้ผู้อื่น
อย่างกรณีโครงการรับจำนำข้าวค่ะท่านก็ทราบดีนะคะว่า
มีการใช้ม็อบไปปิดหน้าสถาบันการเงินเพื่อไม่ให้มีการจ่ายเงินให้กับชาวนา
แต่พอท่านยึดอำนาจเสร็จค่ะ อีกไม่นาน ท่านก็สั่งจ่ายเงิน
ผ่านสถาบันทางการเงินโดยเฉพาะธกส.
ซึ่งท่านเองก็ทำตัวเหมือนกับรัฐบาลที่ท่านได้ยึดอำนาจมานั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ทำทำเหล่านั้นเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นค่ะ
กรณีของเหมืองทองอัคราก็เช่นเดียวกันค่ะ
ท่านกลัวค่ะ กลัวว่าทางต่างประเทศที่มารับสัมปทานในประเทศของเราจะฟ้องแพ่งท่าน
เพราะมันยังมีประเด็นที่ว่าการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ถ้าสู้คดีแพ้รัฐก็ต้องจ่ายแทนให้
แต่กับการอ้างว่าไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ถ้าท่านแพ้ ท่านก็ต้องควักเงินออกจากกระเป๋าของท่านมาจ่ายค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงมีกระบวนการวิ่งเต้นโดยพวกริ้วล้อทั้งหลายของท่าน
โดยเป็นการประสานงานกับคู่กรณีในต่างประเทศค่ะ
เพื่อเพิ่มพื้นที่แปลงสัมปทานให้กับคู่กรณี
มีการดีลเกิดขึ้นโดยไม่มีการเปิดเผย
การเจรจาของรัฐบาลไทยมีการเสนอผลประโยชน์ที่มากจนเกินไป
มากเกินกว่าที่บริษัทอัคราเคยได้รับไปก่อนหน้านี้หรือไม่
จะเปรียบเสมือนเป็นการยกทรัพย์สินของชาติแลกการถอนฟ้องหรือไม่
เป็นการต่อรองที่เกินไปกว่าข้อพิพาทหรือไม่
ควรจะได้แค่กลับมาทำเหมืองทองชาตรีต่อตามสัญญาของสัมปทานเดิม
แต่ณตอนนี้เขาได้สิทธิสำรวจแร่กว่าสี่แสนไร่
และกำลังขอสิทธิ์สำรวจเพิ่มอีกหกแสนไร่ค่ะท่านประธาน
ท่านประธานค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้น
จากนโยบายจากการออกคำสั่งที่ผิดพลาดของท่านนายกรัฐมนตรี
ดิฉันว่าที่ท่านชี้ด่าว่าคนอื่นว่าขายชาติทรยศชาติ
แต่ท่านอย่าลืมนะคะว่าวันที่ท่านชี้นิ้วด่าคนอื่น
อีกสามนิ้วของท่านก็ชี้กลับมาที่ตัวของท่านเองค่ะ
ข้อที่สี่ ท่านตั้งคนของตัวเองค่ะไปอยู่ในองค์กรต่างๆเพื่อป้องกันการตรวจสอบ
แล้วท่านก็ใช้คนในองค์กรอิสระมาเล่นงานฝั่งตรงกันข้าม
ตลอดจนมีการข่มขู่คุกคามให้คนกลัวแล้วบังคับให้มาเป็นพวกของท่านเอง
ไม่ว่าจะเป็นบางส่วนบางคนของหน่วยงานองค์กรอิสระปป.
กสทช กกต ผู้ตรวจการแผ่นดิน ข้อที่ห้าค่ะ การก่อนหนี้โดยอ้างเหตุของเศรษฐกิจโลกและการเกิดโรคระบาด
นับตั้งแต่ท่านได้ยึดอำนาจมาท่านสร้างประชาธิปไตยครึ่งใบในสภาแห่งนี้
รวมงบประมาณรายจ่ายประจำปี สิบสอง ครั้งนะคะ ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ที่มาจากการยึดอำนาจ
และเข้าสู่อำนาจโดย สองร้อยห้าสิบ สวแต่งตั้ง ท่านถลุงเงินของประเทศชาติไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านล้านบาท
และแปดปีที่ผ่านมา ท่านตั้งแต่ท่านได้มาเข้ามายึดอำนาจมามีอำนาจท่านได้กู้เงินไปแล้วค่ะประมาณห้าล้านล้านบาท
สาเหตุที่การกู้เงินโดยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะสร้างปัญหาตามมาอีกมากมายนั้น
เพราะเนื่องจากว่ารัฐบาลใช้เงินกู้มาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านอุปโภคบริโภคเป็นหลัก
เพราะไม่ได้ทำให้คนไทยและชุมชนชนบทมีความสามารถในการแข่งขันที่มันสูงขึ้นได้
แนวทางการชำระหนี้ไม่มีความชัดเจน เป็นการกู้หนี้ใหม่มาโปะของเก่า งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การชำระหนี้ภาครัฐรวมจำนวนทั้งสิ้น สามแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท ใช้หนี้เงินต้นเพียงแค่ หนึ่งแสนล้านบาท เป็นดอกเบี้ยไปแล้วค่ะท่านประธาน สองแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท
รัฐบาลสามารถตั้งงบใช้หนี้เงินต้นได้น้อยมาก
เพียงแค่หนึ่งแสนล้านบาทต่อปี กว่าจะชำระยอดหนี้ แปดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทจนหมด
ก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาอีกกี่ชั่วอายุคนนะคะ
ซึ่งลดลงเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาเพียงแค่ สี่ถึงห้า ปี
และถ้าเทียบกับรัฐบาลปัจจุบันนะคะ
สมัยท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันโอชา
ทะยานพุ่งขึ้นสู่ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคม สองพัน
และกำลังจะเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบสองถึงหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในสิ้นปีนี้
ซึ่งแสดงว่าพุ่งขึ้นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา เจ็ด ปี
และท่านขยายเพดานการกู้เงินค่ะ
การกู้เงินควรที่จะเอามาลงทุน
เพื่อก่อให้เกิดผลผลิตและงานวิจัยทางด้านนวัตกรรม
แต่สิ่งที่ท่านกู้เงินมานั้นกลับเอามาแจกค่ะ
เอามาทำเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเมือง
ท่านไม่ได้บอกว่าหนี้สินทั้งหลายที่ท่านก่อขึ้นมานั้น
มีแนวทางที่จะหารายได้เพื่อมาชดใช้หนี้แต่อย่างไร
แล้วท่านจะคืนหนี้ก้อนนี้ให้เสร็จสิ้นเมื่อไหร่
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับท่านนะคะ
ถ่ายสิ่งปฏิกูลแล้วถ่ายทิ้งไว้
แล้วปล่อยให้คนรุ่นหลังมาชำระล้างแก้ไขให้เท่านั้นเอง
ท่านยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ ท่านก็ยิ่งสร้างปัญหาไม่รู้จักจบจากสิ้น
ยิ่งท่านอยู่ก็ทำให้คนรุ่นหลังๆมีภาระ มีความมีความเหนื่อยที่มากขึ้นค่ะ
สำหรับดิฉันนะคะท่านนายกก็มีผลงานที่เด่นๆเป็นที่ประจักษ์อยู่หนึ่งอย่างนะคะ
เรียกว่าไปถึงระดับโลกกันเลยทีเดียว
ท่านคือมือหนึ่งในการสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับแผ่นดินไทย
ท่านคงคุ้นเคยกับคำว่ารวยกระจุกจนกระจาย
แต่ดิฉันนะคะกลับมองว่าท่านนายกรัฐมนตรีทำให้คนไทยรวยกระจายจนกระจุยไปเลยทีเดียวค่ะ
ข้อที่หกความโปร่งใสค่ะท่านประธาน
เรื่องความโปร่งใสนักวิชาการหลายสำนักนะคะเป็นพรรคพวกของท่าน
และนี่ขนาดเขาเกรงใจท่านนะคะโดยเฉพาะหอการค้าเนี่ย
นักวิชาการที่เกรงใจท่านที่สุดกลับบอกว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่มีการทุจริตอย่างสูงที่สุด
โดยเฉพาะการเรียกร้องรับผลประโยชน์เป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โดยเฉพาะการจัดซื้อจัดจ้างค่ะท่านประธาน
หนำซ้ำนะคะท่านยังซ้ำเติมระบบการตรวจสอบทั้งหลายโดยเอาตัวแทนขององค์กรที่ถูกฟ้องร้อง
และมีหลักฐานการให้สินบนตุลาการค่ะโด่งดังไปทั่วโลก
อย่างกรณีของการเลี่ยงภาษีของโตโยต้าซึ่งชัดเจนมากนะคะ
ต่างชาติได้ระบุเลยค่ะว่าจะมีการจ่ายเงินจำนวนเท่าไหร่
ท่านไม่ได้สนใจในเรื่องของการสร้างความโปร่งใสเลย

หากท่านไม่ได้คบกับพวกเจ้าสัว
ท่านต้องตอบแทนกลุ่มทุนต่าง

ท่านได้รับมาตั้งแต่ท่านรับราชการ

แม้กระทั่งเงินในการใช้จ่ายในการเลือกตั้ง

เขาก็ปิดสนามกอล์ฟให้ท่านเล่น

เพราะสอสอบางคนก็หิวกล้วยในสภา
เขาก็เตรียมเอาไว้ให้ท่าน

ถ้าเจ้าสัวเขาจ่ายมาให้ท่านหนึ่งบาท
เขาก็ต้องได้คืนไปสิบบาท

เกิดมาจากการผูกขาดสัมประธานทั้งหลายค่ะ
ที่มาตักตวงผลประโยชน์ของผืนแผ่นดินไทย
เงินทั้งหลายเขาก็แปลงสัญชาติเป็นเงินต่างด้าวในรูปแบบของกองทุน
เงินเหล่านี้แทนที่จะมาลงทุนสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศไทย

แต่กลับกลายย้ายไปสร้างความมั่งคั่งในต่างประเทศ
โดยการแปลงร่างเป็นกองทุนอย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปเบื้องต้น
ท่านไม่เคยตั้งกรรมการกลางที่ไม่ได้เป็นลูกน้องของท่าน
คณะกรรมการกลางจะเป็นบุคคลที่ประชาชนเชื่อถือได้
ไปทำงานร่วมกับปปงค่ะ
แล้วดูว่าพวกนี้พวกเจ้าสัวเหล่านี้ค่ะ
เขาจะหนีภาษีสัมพสานมิตรยังไง
ภาษีสุรกากรภาษีสรรพากร
ที่มันจะเป็นมูลฐานความผิดที่จะยึดทรัพย์ไปได้อย่างไร

ถ้าท่านทำอย่างที่ดิฉันได้เอ่ยไปเบื้องต้น
ท่านก็สามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วค่ะว่า
มันมีการเคลื่อนไหวขนย้ายเปลี่ยนแปลง
เงินในรูปแบบไหนบ้างและหลบเลี่ยงได้อย่างไร
ท่านลองตั้งคณะทำงานอิสระ
ตรวจสอบร่วมกับปปงดูสิคะ
ติดตามเส้นทางทางการเงินที่พวกเจ้าสัวหลบเลี่ยงภาษี
แต่ดิฉันไม่ทราบนะคะว่าที่ท่านไม่ลองทำดู
เพราะว่าท่านกลัวว่าจะไปเจอเงินของท่านหรือเปล่าคะ
เพราะฉะนั้นค่ะ ท่าน
ท่านอย่าเอาเครื่องมือเหล่านี้มาใช้เล่นงานฝั่งตรงกันข้ามเพียงอย่างเดียว
วันนี้ค่ะประเทศของเรา
ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคม
เสื่อมถอยลงไปในทุกๆด้าน
เพราะฝีมือการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ในกรณีของความมั่นคงค่ะท่านประธาน
ในเรื่องของการลุกล้ำอธิปไตย
แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสภา
และรายละเอียดจะได้ไม่ซ้ำกับผู้อภิปรายอื่นนะคะ

เกิดเหตุการณ์การลุกล้ำผืนแผ่นดินไทย
ที่ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบเพียงอย่างเดียวนะคะ

ซึ่งหากไม่มีการสมยอม

แล้วทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็คงจะไม่กล้ากระทำการเช่นนั้น
แต่ท่านประธานคะพอเกิดเรื่องขึ้น
ท่านนายกรัฐมนตรีพูดให้สัมภาษณ์เหมือนไม่แย่แส
บอกคนไทยบอกสื่อที่เป็นเครื่องมือของท่าน

บอกว่าถ้าหากพูดต่อความยาวสาวความยืด
จะกลายเป็นข้อพิพาทระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน
ท่านรู้ไหมคะว่าอย่างในกรณีของฝั่งกัมพูชาเอง
เมื่อได้มีการประท้วงว่าทหารของฝั่งไทยเรามีการลุกล้ำเขตแดน
ท่านเราก็ไม่ได้เห็นสงครามนะคะ
แต่ฝั่งนั้นค่ะก็ทำให้เราได้เห็นว่า
เขาก็ได้ทำหน้าที่ในการปกป้องประเทศของเขาแล้ว
จากประเทศต่างที่เข้ามาคุกคามประเทศไทย
คุณค่า เกียรติยศ ศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งประเทศทั้งหมดก็จะหายไป
เพราะพวกท่านเคยชินกับการหัวค่ะ
หัวอำนาจในประเทศแล้วก็จะไปหัวกับต่างประเทศ
ท่านก็ย่อมรู้ดีค่ะว่าศักดิ์ศรีของทหารไทย
ใครรานใครรุกด้าวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจขาดดิ้น
แต่วันนี้ท่านมัวเมาในอำนาจอยู่แถวธรรมเนียบ
อยากหาเพื่อนที่มีค่านิยมเดียวกันคือการยึดอำนาจ
ท่านก็เอาใจเขาอยากให้เขาเป็นพวกของท่าน
ท่านช่วยจุดทูปทีสิคะว่าสาบานสิคะว่า
การให้เครื่องบินรบของเพื่อนบ้านบินข้ามแดนมาเพื่อถล่มฐานที่เป็นศัตรูของรัฐบาลเพื่อนบ้าน
ชนกลุ่มน้อยเหล่านี้ หากวันใดวันหนึ่งเขาคิดว่า
ท่านปล่อยให้ศัตรูมาทิ้งระเบิดกับพวกเขาเอง
ซึ่งท่านก็รู้อยู่แก่ใจนะคะว่าชนกลุ่มน้อยเหล่านี้กำลังต่อสู้กับรัฐบาลกลางของเขา
แล้วถ้าเขามองว่าท่านสนับสนุนรัฐบาลกลางที่เป็นศัตรูกับเขา
เขาเกิดอยากตอบโต้บ้างมาสร้างมาสร้างมาใช้วิธีการก่อการร้ายกับคนในประเทศของเรา
ประเทศไทยเราจะมีความสงบสุขได้อย่างไรคะ
แล้ววันนี้ค่ะ ท่านก็รู้ว่าปัญหาทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เราใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมาจนถึงปัจจุบันมันก็ยังไม่จบ
ในวันนี้ท่านมองปัญหาแค่ด้านเดียว มองว่าเราอย่าไปพูดอะไรมาก
เพราะจะเป็นชนวนให้เกิดสงคราม แต่ท่านไม่กลัวการก่อการร้ายจากชนกลุ่มน้อยเหรอคะ
ท่านเป็นผู้นำที่มองด้านเดียวได้อย่างไร ท่านรู้ไหมคะว่า
เรด้าจากดอยอินทนนท์ค่ะสามารถดูแลครอบคลุมได้ถึงฝั่งตะวันตก
แค่เห็นหัวเครื่องบินโผล่มาค่ะมันก็รู้แล้วค่ะว่ามันล้นจอ
มันก็สามารถเตือนได้แจ้งได้ notice ได้ แล้ววันนี้ข้อมูลต่างๆก็อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์
ท่านอย่ามาบอกนะคะว่าช่วงนั้นเรด้าเสีย เรด้าพัง เรด้าอยู่ในระหว่างการซ่อม
หรือข้อมูลบันทึกสูญหาย ท่านอย่าปล่อยให้ใครลบข้อมูลนะคะ
ท่านลองไปฟังการสนทนาระหว่างเจ้าหน้าที่ที่ผู้ดูแลนะคะกับเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจในการประสานงานว่า
เขาพูดคุยอะไรกันบ้าง และคนทั่วไปก็รู้ค่ะ ว่าผู้นำในพื้นที่ระดับแม่ทัพถูกส่งไปพบกับผู้นำของพม่า
เพื่อวางแผนการในเรื่องนี้ สังคมยุคข้อมูลข่าวสารเขารู้กันหมดค่ะ
มันปิดกั้นกันไม่ได้หรอก สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นวันนี้ ท่านจะไปหาคนรับผิดชอบไหมคะ
เพราะรอยกระสุนกรณีของผู้บาดเจ็บทรัพย์สินที่เสียหายบางส่วนบางอย่างก็เป็นของคนไทย
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้นำประเทศคือการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของคนไทย
ไม่ใช่ปล่อยให้บาดเจ็บเสียทรัพย์สินโดยที่ไม่รู้สาเหตุและไม่มีใครช่วยเหลือเหมือนคนไม่มีค่าค่ะ
ดิฉันคิดว่ามันเป็นความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสของคนไทย
แล้วณตอนนี้เวลานี้ท่านจะรับผิดชอบอย่างไรคะ
อันที่จริงท่านรีบท่านต้องรีบแล้วค่ะไปสอบสวนการกระทำของรัฐมนตรีกลาโหมที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ว่าเขาได้ทำหน้าที่ในการปกป้องทรัพย์สินและชีวิตของคนไทยหรือไม่
ถ้าเขายังไม่ทำอะไรเลยดิฉันขอเรียนท่านว่าในฐานะนายกรัฐมนตรี ก็ควรจะต้องรับผิดชอบค่ะ
เพราะท่านไปสัมภาษณ์เสมือนหนึ่งไปเข้าข้างคนที่รุกรานประเทศของเรา
ท่านทำได้อย่างไรคะ
ถ้าเป็นญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวัน
เขาจะแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่เอาอธิปไตยของประเทศไปบรรณาการให้ต่างประเทศค่ะ
ท่านประธานค่ะสรุปทั้งหมดที่ที่ฉันได้กล่าวมา
ขอเรียนต่อสภาและพี่น้องประชาชนคนไทยว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไม่มีความเหมาะสมที่จะทำหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในทุกๆด้าน
และสร้างความเสียหายได้ทำลายโอกาสพี่น้องคนไทยมาทั้งหมด แปด ปีแล้ว
ขอให้พี่น้องเพื่อนสมาชิกในสภานะคะได้ช่วยกันกดปุ่มไม่ไว้วางใจท่านผู้นี้
แล้วคนไทยของเราจะมีความสุขกันทั้งประเทศขอบคุณค่ะ